บันเทิงวันนี้ช็อกวงการกันเลยค่ะเพราะว่าประเด็นร้อนวันนี้พบว่านางเอกสาวชื่อดัง
ว่าเธอนั้นติดโควิดแล้วก็กำลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะ
เนื่องจากว่าเธอมีสมาชิกในครอบครัว
ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดค่ะ
ผลออกมาเมื่อเย็นวานนี้พบว่าเป็นบวก
ก็คือพบเชื้อโควิดนั่นเองนะคะและตอนนี้ค่ะ
เธอก็ได้เข้ารับการรักษาตามขั้นตอนแล้วก็อยู่ในการดูแลของแพทย์นั่นเองนะคะ
บอกว่าเธอไปไหนมาบ้างมีทั้งไปทำบุญที่วัดค่ะ
เวิร์คชอปที่บ้านหม่อมน้อยไปงานของกองทัพเรือ
ไปทานอาหารที่ห้างสรรพสินค้านะคะโดยแพนเค้กย้ำนะคะว่าทุกที่ที่เธอไป
ในขณะที่เธอเดินทางนี้นะคะแพนเค้กใส่แมสตลอดเวลาค่ะ
มีดาราอีกหลายท่านหรือเปล่าที่เราเคยรายงานกันไป
ทางเราโทรศัพท์สอบถามผู้จัดการส่วนตัวของแพนเค้กค่ะ
บอกว่าตัวของแพนเค้กเองเนี่ยนะคะอาการโดยรวมคือปกติมาก
ไม่มีอาการอะไรเลยตั้งแต่ก่อนไปตรวจจนกระทั่งพบเชื้อ

แล้วก็มีการดำเนินการตามมาตรการทุกอย่างนั่นเองนะคะ

อยู่ในโปรพิเศษนี้ด้วยก็คือสาวแต้วนัทพร
แต้วนี้นะคะก็พี่แจ๊คได้พูดคุยกับทางผู้จัดการ
นะคะก็บอกว่าน้องแต้วนะคะก็ทราบนะคะ
แล้วก็น้องแต้วได้เจอคุณแพนเค้กวันที่ยี่สิบสามนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ไปสวอปอยู่นะคุณผู้ชม

เดี๋ยวผลออกมาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวน้องจะแจ้งทันทีเลยค่ะ
แต่ว่าไปน้องแต้วนี่ทุกรอบจริงเนาะ
รอบแล้วไหมประมาณ แปด รอบ ใช่นะคะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปคอยอัปเดตกับบันเทิงไทยรัฐได้ค่ะ